ไปดูความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย

เออต้องเรื่องนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้แล้วในช่วงสัปดาห์นี้

โอ้โหไปดูกันหน่อยกับฟอร์มของทีมชาติไทยนะครับ
ก่อนที่จะเจอกับญี่ปุ่นเป็นศึกหนักในวันอังคารนี้
กับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
การมาเล่นในบ้านนี่ก็ถือว่าโอกาสของเรามาแล้ว
แล้วก็ถึงแม้ว่าชื่อฉันจะเป็นรองแต่เราก็พอสู้ได้
ครับก็ถ้าเล่นในเกมของตัวเองนะครับอย่างน้อยเราก็เน้นหนึ่งคะแนนนะครับ

แต่ถ้าเกิดว่ามองถึงสามคะแนนจริงเป้าหมายในข่าวออกสามคะแนนนะ

บอกว่าญี่ปุ่นกำลังเพลี่ยงพล้ำแต่ว่าผมก็เชื่อว่าวันนี้ญี่ปุ่นเขาเล่นละเอียดอยู่แล้ว
เขาก็ต้องระวังเราเหมือนกันนะครับไปตามความพร้อมมาหน่อยครับ
ไปดูการซ้อมกันหน่อยนะคุณวรปัตรเมื่อวานนี้ครับ
ทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งแรกที่สนามสุพัชลาไสยนะครับ
หลังจากเดินทางกลับมาจากซาอุดีอาราเบีย
ซึ่งก็เน้นการซ้อมในรูปแบบของเกมรับ

องพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
เมื่อวานนี้ก็มีอดุลลาโซกองกลางจากชนบุรี
ติดทดแบนหนึ่งนัดก็มาร่วมฝึกซ้อมด้วย
โค้ชอย่างพิซิโก้ก็บอกนะครับว่า
เกมไทยและญี่ปุ่นเนี่ยนะครับแพ้มาในเกมแรก
กันทั้งคู่ดังนั้นญี่ปุ่นกดดันมากกว่า
ความรู้สึกของพี่ซิโก้เพราะว่าเป็นทีมที่เหนือกว่าไทยอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นทีมที่เป็นตัวเต็งที่ควรจะต้อง คือเหมือนกับ
ลุ้นแชมป์กลุ่มแล้วก็เข้าไปเข้ารอบบอลโลกแบบอัตโนมัติ
แต่ว่าพอมาสะดุดเกมแรกดังนั้นเนี่ยคิดว่าโอกาสก็พอจะมีนะครับครับ
หลังจากที่ไปบอลโลกมาห้าสมัยติด
ใช่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คือถ้าดูจากสถิติแล้วครับ

ทั้งหมดสิบเจ็ดครั้งนะครับไทยชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวครับ
เสมอไปสามแล้วแพ้ไปถึงสิบสามครั้งนะครับ
โดยเฉพาะกับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนเอเชียแล้วด้วย
เราเคยเจอกับเขามาเนี่ยทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ

โดนยิงไปถึงเก้าประตูไทยยิงได้แค่แค่ลูกเดียวเท่านั้น
ในการเจอกันในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ก็เป็นประตูล่าสุดนะครับจากลีซอร์ เทพวิโนไทยนะครับ ใช่
ในครั้งที่เจอกันตอนนั้นตีเสมอหนึ่งหนึ่งยิงลูกใบไม้ร่วง

สุดยอดมากนะครับลูกนั้นแล้วก็แพ้ไปหนึ่งต่อ
แต่ว่าครั้งนี้ถ้าเราทำให้ญี่ปุ่นสะดุดแพ้สองเกมรวดได้เนี่ย
มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับก็ต้องลุ้นชมลุ้นเชียร์กันครับ ทั้งสองทีมก็มีความกดดัน ญี่ปุ่นก็จะมีความกดดัน นะครับ เพราะว่าแมตช์แรกเขาพลาดท่าพ่ายพ่ายพ่ายมานะครับ ฉะนั้นของเราเองเนี่ยมัน
ก็ไม่มีอะไรจะเสียเพราะว่าเราเพิ่งเข้าผ่านเข้ามาสู่รอบนี้ฉะนั้นเนี่ยเราเล่น
ไม่ได้มีความกดดัน ผมคิดว่าญี่ปุ่นน่าจะมีความกดดันมากกว่า เพราะเขามีความคาดหวังสูง ส่วนของเราเองเนี่ย เราก็คาดหวังนะที่ทำผลงานให้ดีในแต่ละเกมอยู่แล้วนะครับ ไม่เน้นเกมรับใช่ไหม ไม่เน้นเกมรับนะครับ เพราะว่าเล่นในบ้านเราก็ต้องมีโอกาสที่จะต้องไปยิงด้วยนะครับ
เพราะว่าเล่นในบ้านเนี่ยแน่นอน คือถ้าเราไม่ไม่เอาตอนตอนนี้อยู่ในบ้านแล้วจะไปตอนไหนนะครับ
เอาล่ะได้ยินแบบนี้แล้วเชื่อว่าเกมกับญี่ปุ่นเรามีลุ้นนะ

แพ้ก็แพ้ครับเพราะว่าอย่าไปคาดหวังมากว่าตอนนี้ไทยจะต้องไปบอลโลกอย่าไปคิดอย่างนั้นแฟนบอล
ต้องคิดว่าเราเล่นให้เต็มที่แล้วสู้ให้สูสีเหมือนเกมที่แล้ว

แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราว่ากันใหม่เพราะว่าเราไปเป็นตอนนี้เราเป็นทีมรองบ่อน

ถูกต้องนะครับเล่นแบบนี้ดีกว่าอยู่ในฟอร์มทุกนัดผมว่าแฟนบอลไทยทำใจได้
มีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่เซ็นเตอร์ของเขาก็คือมายะโยชิดะและมาสโตโมริชิเงะ
คู่เซ็นเตอร์รวมถึงแบ็คทั้งสองข้างที่ไม่มียูโตะนากาโตโมะและอาซึโตะอูจิดะนะครับ
โดยรวมนั้นญี่ปุ่นถือว่ามีทีมเวิร์คที่ดีซิโก้เนี่ยจึงก็ไม่ได้โฟกัสไปที่ใครคนใดคนหนึ่งนะ
ครับคือดาวดังมาเยอะก็จริงที่เราทราบกันแต่ว่าการเล่นของญี่ปุ่นเนี่ยเกมที่แล้วเราก็ยังเห็นว่า
ทรงในการเล่นของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นรูปแบบชัดเจนดังนั้นเนี่ยต้องต้องดูเป็นทีมนะครับทุกคน
ไม่ได้ไปจับใครอย่างบอลสมัยก่อนก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
คราวนี้ไปดูญี่ปุ่นบ้างนะครับญี่ปุ่นเขาก็ซ้อมต่อจากทีมชาติไทย
ก็มีแฟนบอลทั้งชาวไทยชาวญี่ปุ่นเนี่ยมารอนะครับไม่กลัวฝน
เพราะว่านักเตะดังที่เล่นในลีกของยุโรปก็มากันเยอะ

คราวนี้ครับวาฮิตฮาลีฮอสซิสกุญซือชาวบอสเนีย
ก็ให้สื่อบัญชนเก็บภาพได้เพียงแค่สิบห้านาทีตามกฎ
แต่ว่ายังอยู่ดูการซ้อมต่อไปได้นะครับ
โดยคาดว่าญี่ปุ่นจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง
แล้วก็มีซุปเปอร์สตาร์ลงครบเลยนะครับ
แต่ต้นเกมชิจิคางาวะเคสเกฮอนดาจินจิโอกาซากิ

ไทยและญี่ปุ่นจะร่วมแถลงข่าวก่อนเกมที่โรงแรมดีเอเมอรัล
ก่อนไปซ้อมที่ราชมังคลากีฬาสถานสนามแข่งขันจริง
วันนี้นะครับบ่ายสองใครสนใจก็ไปติดตามบรรยากาศของงานกันได้ครับ
สื่อเนี่ยก็ไปถามนะครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับมุมมองของนักเตะญี่ปุ่นที่มองมากับทีมชาติไทย
เขาบอกว่ายอมรับว่าทีมนั้นจะไม่ประมาททีมชาติไทยอย่างแน่นอน

อาซาโนะเนี่ยบอกว่าเคยเจอกันมาแล้วนะครับ
ซึ่งอาซาโนมองว่าเมซิเจนั้นมีความคล่องตัวสูงมาก

ซึ่งก็คาดว่าจะสร้างปัญหาให้กับญี่ปุ่นได้ไม่น้อย
ครั้งนั้นเจอกับญี่ปุ่นในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ

แล้วก็ไทยเหล่านั้นแพ้ญี่ปุ่นไปสี่ประตูต่อศูนย์
ก็บุกอย่างเต็มที่แต่ว่าเจอลูกสวนกลับนะครับ

ฮัสโนนี่เขาก็เคยเล่นกับทางบุรีรัมย์ด้วยนะ ครับ
ก็สร้างความเจ็บปวดให้กับบุรีรำไปในครั้งนั้น

ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ

แข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที